นายเลิศยศแย้มพรายนายอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด
จากโรงเรียนต่างร่วมกับชุมชน

ใช้สนับสนุนด้านการศึกษาของนักเรียนในพื้นที่ต่อไป

ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกำเนิดนพคุณ
เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาด้านการจัดการขยะในชุมชนมาโดยตลอด
และมุ่งเน้นสร้างความเข้าใจในทุกภาคีเครือข่าย
ทั้งวัดชุมชนบ้านและโรงเรียน
จึงจัดทำโครงการการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด
เปลี่ยนขยะเป็นเงินและการจัดตั้งธนาคารขยะ
และการเดินขบวนพาเหรดของโรงเรียนชุมชนในพื้นที่
เพื่อรณรงค์ให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของปัญหา
และถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชุมชนรับรู้
และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่